ซอยจุรีวิวกันเยอะเหลือเกิน
ยังไงสายสุกดิบดูคลิปนี้หน่อยก็แล้วกัน

อ๋อจะมันก็ว่ามันอหย่าง
พี่น้อง นี่นี่ไม่อย่างครับเป็นเนื้องัวนะครับ นี่ครับ ครับ
ผมว่ามันพยาธิคักๆครับผม
ว่าสิมาทำกินแบบ เอ่อแจ่วฮ้อนเนาะพี่น้องไปซื้อ
ในมานำครับแต่ว่าผู้ใดมา
กินดิบๆนี่ระวังแหน่เด้อครับพี่น้อง

พญาติทั้งในเนื้อวัวแล้วเนื้อหมูยิ่งเฉพาะเนื้อหมูเนี่ยนะ
เป็นโรคหูดับตายได้เลยนะครับ